ตอนนี้หลายคนก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือนะครับ
เพื่อต้องการจะไปสัมผัสอากาศหนาวโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มักจะนิยมท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
แต่ว่าที่จริงยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการพัฒนาอีกหลายแห่งนะครับ

ซึ่งการไปเล่นน้ำท่ามกลางอากาศเย็นก็อาจจะเป็นการท้าทายไปในอีกรูปแบบหนึ่ง
และที่จะขาดไม่ได้ก็คือการลิ้มรสอาหารเหนือ

ไปสัมผัสบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ในช่วงนี้กันครับ
ดึงดูดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มากระโดดท้าประลองความหวาดเสียว
ก่อนลงเล่นน้ำต้องเปลี่ยนชุดค่ะเพราะเป็นกฎระเบียบของที่นี่
และอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ
เครื่องเล่นหมอนกระโดดใครมาถึงก็ต้องมาเล่นให้ได้
ยิ่งมาเป็นคู่ยิ่งสนุก เด้งดึงผัดกันโดดผัดกันลอยค่ะ
ภูเขาลอยน้ำปีนขึ้นยากมากเพราะต้องใช้กำลังขาอย่างมาก
แต่ตอนลงมาง่ายถ้าโดนเพื่อนแกล้งแบบนี้ค่ะ
ส่วนใครใจไม่กล้าพอแนะนำทาซานโบ๊ทตกเบาๆเหมาะกับคนที่เพิ่งหัดเล่น
สไลด์ลื่นเบาๆพอได้เสียวค่ะ
กฎเหล็กของที่นี่คือต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้เล่น
ซึ่งผู้ดูแลทุกคนผ่านการอบรมจากสมาคมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
เพื่อดูแลทุกท่านได้อย่างมืออาชีพ
ค่าเล่นคนละ สามร้อย บาท เล่นจนกว่าจะหมดแรงกันไปข้างหนึ่ง
เปิดเสิร์ฟความสนุกทุกวันในอำเภอหางดง
ไม่ไกลกับสนามบินเชียงใหม่ค่ะ
แดดร่มลมตกท้องก็เริ่มร้องไปชิมอาหารพื้นเมืองกันค่ะ
เล่นน้ำกันจนหมดแรงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
เราก็มาเติมพลังกันต่อเลยค่ะ ที่ร้านลำดีตี้ขัวแดง
อีกหนึ่งร้านอาหารขึ้นชื่อที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งทุกคนที่มาที่นี่นะคะ แทบทุกโต๊ะเลยค่ะ จะต้องสั่งให้ได้เลยค่ะ กับเมนูนี้ค่ะ ออเดิร์ฟเมืองน้ำพริกหนุ่มค่ะ ที่เขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากๆ
จะอร่อยแค่ไหนขอตัวไปทานก่อนนะคะคุณผู้ชม
ไส้อัวรสชาติเข้มข้นทานคู่กับน้ำพริกหนุ่ม
แกล้มแหนมกับผักต่างๆพร้อมแคปหมูเด็ดมากๆ
และอีกเมนูยำผักชีต้นหอม หอมอร่อยสมชื่อ
ส่วนเชียงดาผัดไข่เมนูที่อุดมไปด้วยสรรพคุณทางยา
บรรเทาลดน้ำตาลในเลือดเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของทางร้านค่ะ
เพราะช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย
ตบท้ายด้วยน้ำมะพร้าวอัญชันซิกเนเจอร์ทางร้าน
ก่อนกลับบ้านต้องแวะดื่มดำวัฒนธรรมกลิ่นอายล้านนา
ที่ตลาดไนท์บาซาถนนช้างคานในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนนะคะ
เพราะมีทั้งของฝากต่างนานา
ค่ำคืนแบบนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน